พระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่นาคเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพล
บ้านหางคลองตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัย
ได้ไถ่ชีวิตแม่ควายเผือกอายุสามปีที่กำลังถูกส่งไปยังโรงฆ่าสัตว์
พระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์เผยว่า
ก่อนหน้านี้ไปรับกิจนิมนต์ที่บ้านญาติโยม
ขณะเดินทางกลับวัดผ่านบ้านของชาวบ้าน
ที่กำลังช่วยกันต้อนควายเผือกขึ้นรถ

จึงให้คนขับจอดและสอบถาม
ทราบว่ากำลังจะนำควายไปส่งโรงฆ่าสัตว์
สังเกตเห็นแววตาแม่ควายที่กำลังเศร้า

เอ่ยปากขอถ่ายชีวิตแม่ควายเผือกตัวนี้
และให้มาส่งที่วัดพรายชุมพลวันนี้
พร้อมตั้งชื่อให้ว่าพรรษา
ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาวันนี้พอดี

จากโรงฆ่าสัตว์แล้วก็นำมาเลี้ยง

และอนุรักษ์ควายเผือกสำหรับญาติโยมที่จะร่วมทำบุญใหญ่ในการไถ่ชีวิตควายเผือก สามารถร่วมกองบุญได้ที่วัดพลายชุมพล และนี่คือ Express News